วันนี้จะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับประชาชนที่จะเดินทางมา
รวมถึง เรื่องของการอำนวยความสะดวกต่างๆ
เรื่องของจิตอาสาอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้
และที่สำคัญมิจฉาชีพตอนนี้เยอะขึ้นมาก
มีวิธีการดูแลความเรียบร้อยตรงนี้ให้กับประชาชนอย่างไร เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ตอนนี้สำหรับเรื่องของการอำนวยความสะดวกค่ะ รองคะ ตอนนี้เราได้มีการเพิ่มเติมมาตรการอะไรยังไงบ้างไหมคะ นอกจากสิ่งที่มีอยู่เดิมแล้ว ครับ หลักในการบริหารจัดการพื้นที่ตรงนี้
เนี่ยทางรัฐบาลก็ดีทางกองอำนวยการร่วมก็ดี มีข้อ
ยุติที่ชัดเจนว่าเราจะต้องให้ความสะดวก
ประชาชนที่จะมาถวายสักการะเป็นหลักนะครับ พื้นที่สนามหลวง

โดยเฉพาะวันที่มีการจุดเทียนร้องเพลง

ได้ประมาณ สามหมื่นถึงสี่หมื่น คน

ตกประมาณแสนกว่า
ส่วนคนที่แสนกว่าที่มา
มาแล้วไม่ได้เข้าหรือมาแล้วไม่ได้ตั้งใจจะเข้าก็มี

มารับของแจกก็มีนั่นคือข้อเท็จจริง
เราจะ ไม่ให้ความสะดวกเท่ากันกับคนที่มาถวายสักการะ
ประกอบกับในพื้นที่สนามหลวงเนี่ย
ในอนาคต จะเหลือพื้นที่บริหารจัดการเพียงหนึ่งในสาม
เพราะสองในสามเราจะต้องคืนพื้นที่
เพื่อไปเตรียมสร้างพระเมรุมาตร
ขณะนี้กรุงเทพมหานครได้ปรับพื้นที่แล้ว

ทางถนนราชดำเนินที่จะเหลืออยู่
ปูยางแอดฟัน แล้วจะกางเต็นท์ทั้งหมด
จะบริหารจัดการโดยรวมศูนย์
ก็คือเต็นต์อาหารที่ดาดดื่นไปเต็มท้องสนามหลวง
ซึ่งไม่มีความสวยงามเลยพูดกันตรงนะครับ
พื้นที่ตรงนี้ต้องบริหารจัดการให้สะอาด
สงบ สง่างาม สมพระเกียรติ
ดังนั้น เต็นต์จะต้องถูกลื้อทั้งหมด
แล้วไปบริหารจัดการในพื้นที่หนึ่งในสาม

ศูนย์บริการอาหารเนี่ยอาจจะเหลือจุดหรือสองจุดเท่านั้น
แล้วก็จัดคนเป็นวงรอบให้ไปอยู่ในเต็นต์ทั้งหมด
จะถูกแยกไปต่างหาก
คนที่จะถวายสการะจะอยู่ในช่องที่ให้ความสะดวกมากที่สุด
จนถวายสักการะเสร็จแล้วขึ้นรถกลับนะครับ
อาจจะ บริหารจัดการไปอีกพื้นที่อื่น
ไม่ได้แปลว่าจะไม่มีการบริการอาหาร
แต่อาจจะเปลี่ยนพื้นที่เพราะพื้นที่ตรงนี้มันแคบแล้ว
ทุกกระทรวง กระทรวงพัฒนาสังคมความมั่นคงของมนุษย์

ธรรมกระทรวงมหาดไทย หลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเล
กองทัพภาคที่หนึ่งครับกรุงเทพมหานคร
ทีนี้ท่านรองผู้ว่าคะถามต่อนิดนึง
ทีนี้พื้นที่ที่จะให้ประชาชนเนี่ยได้มีโอกาสยืนโดยรอบ
เหลือหนึ่งในสามเพื่อที่จะรอเข้าไปในพระบรมมหาราชวัง
การบริหารจัดการสัดส่วน สามหมื่น กว่าคนกับแสนกว่าคน
ที่ไม่ได้เดินทางเข้ามาเพื่อที่จะต้องการเข้าไปกลับ
พระบรมศพเนี่ยนะคะ เรามีวิธีการจัดการยังไงอะคะ
ต่อไปคนที่ที่มามาแล้วไม่ไม่ตั้งใจถวายสักการะก็ขอความกรุณาครับ
ว่าจะคงจะไม่ให้บริการ
ตัวอย่างเช่นขณะนี้เนี่ยการให้บริการอาหารก็จะจะให้เป็นวงรอบ
ค่ะ เมื่อก่อนนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับเราเริ่ม
ตั้งแต่วันที่สามแล้ว หกโมงเช้าเก้าโมง สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสอง
โมงเย็นสองทุ่ม ครับ สามช่วงเวลา ตั้งแต่การจัดระเบียบแบบนี้ตั้งแต่วันที่สามจนถึงวันนี้วันที่หก เป็นยังไง บ้างคะ ก็ดีขึ้นครับ เอ่อ
จากเดิมเอาเอาเราดูจากสถิติขยะแล้วกัน เอ่อเมื่อ
เมื่อวันก่อนหน้านั้นร้อยกว่าตันต่อวัน
ลดลงมาเหลือห้าสิบ ร้อยกว่าเหลือห้าสิบลดไปเกินครึ่ง
ปริมาณอาหาร แต่ไม่ได้หมายความว่าประชาชนจะไม่ได้รับแบบ
ยังได้รับอยู่แล้ว ค่อนข้างจะได้รับ เหลือเฟือ เกินความจำเป็นด้วย ซ้ำ ยังได้รับอยู่เหมือน เดิมค่ะ ค่ะ
ทีนี้เรื่องของโรงทานที่ก่อนหน้านี้
ผู้บัญชาการทหารบกมีแนวคิดที่จะทำโรงทานให้กับผู้ที่เดินทางมา
แต่ไม่ต้องการที่จะเข้าไปในพระบรมมหาราชวังตรงนี้

ก็คืออาจจะอาจจะให้หมุนไปอยู่หน้าจุดอื่น
อาจจะไปที่ลานคนเมืองของกรุงเทพมหานคร
หรือจุด ที่เหมาะสม
แต่ไม่ใช่มาแออัดกันที่ท้องสนามหลวง
ท้องสนามหลวงพยายามให้เหลือประชาชนที่มาถวายสักการะ
ตัวอย่าง ตัวอย่างที่มาเป็นระบบนะ จริง ค่ะ
ขณะนี้กระทรวงมหาดไทยเป็นเจ้าภาพ ขึ้นทะเบียนคน เข้ามา ถวายสักการะอย่างเป็นระบบต่อวันจาก ต่างจังหวัด
ประมาณ สามพัน คน หลายจังหวัดภาคอีสานก็จะมาพักเดินทางตั้งแต่ออกจากบ้านไม่มีค่าใช้จ่าย
ค่ะ มีรถรับส่งให้เรียบร้อยอย่างมุกดาหารเมื่อสักครู่ผมทราบว่ารองผู้ว่าการจังหวัดเขานำทีมมาเอง
มากัน เจ็ดร้อยห้าสิบ นนทบุรีมา เจ็ดร้อยห้าสิบ จังหวัดทางภาคใต้เหมือนกัน จังหวัดเหนืออีสานจะมาพักคอยที่เมืองทองธานี ค่ะ
นะครับ อันนั้นพักฟรี จังหวัดทางภาคใต้จะมาพักคอยที่พุทธมณฑล ค่ะ
พอได้เวลาก็จะเข้ามาถวายสักการะ เลี้ยงดูมีที่พักครบหมดเดินทางกลับ จากบ้านมาสักการะกลับถึงบ้าน
กระทรวงมหาดไทยรับผิดชอบทั้งหมด ก็ถ้ามาเป็นระบบอย่างนั้นจะถือว่าสุดยอด ค่ะ
ไปเป็นชุดเลยครับ ท่านรองคะแล้วมีคนต่าง
จังหวัดอีกหลายๆคนที่บอกว่าอยากที่จะเดินทางมา

ไทยอยากจะเดินทางมาเอง ตรงนี้มี คำแนะนำไหมคะ มีครับ
สำหรับคนต่างจังหวัดเอาเอามิติแรกก่อนก็คือมีลูกหลาน
ก็จะมาพักกับลูกกับหลานในกรุงเทพก็มีเยอะนะครับ
ลูกหลานก็เป็นคนนำเข้ามา สู่ท้องสนามหลวง
เข้าไปสู่การถวายสการะและไปพักที่บ้านลูกหลานอันนั้นจบ
สำหรับที่ไม่มีลูกหลานที่มาแล้ว หวังเอาไปพักหาที่พัก
เราดาบหน้าแล้วกัน มาถึงตรงนี้มาลงทะเบียน

กรุงเทพมหานครจัดที่พักให้หลายจุดนะครับ
จากสนามหลวงไปยังที่พักก็มีรถรับส่ง
ฟรีทั้งหมด ค่ะ ครับ
มีจุดหลักก็คือสนามกีฬาเวทมีเครื่องปรับอากาศ
มีห้องน้ำห้องท่าเรียบร้อยระบบรปภ.
แจกสบู่ยาสีฟันให้เรียบร้อยอาบน้ำกินอยู่ที่นั่นเสร็จ
มีรถรับส่ง วันนี้ท่านลงทะเบียนหนำหลวง
ไปพักกีฬาเวทพรุ่งนี้รถขนจากกีฬาเวทมาสักการะและท่านก็กลับ
ให้คนอื่นได้หมุนกันอย่างนี้ ตรงนั้นประมาณ หกร้อย บ้านอิ่มใจประมาณ สองร้อย
ชาย สองร้อย หญิง สองร้อย สนามม้าประมาณ สามร้อย สนามม้านางเลิ้ง
แล้วก็ ท่านอาจารย์พยอมวัดสวนแก้ว ก็ รับได้หกร้อย วัดสวนแก้วก็ไม่ไกลจากที่นี่นะครับ วัดสวนแก้ว
ก็แปลว่า มาแบบมีลูกมีหลานพักกับลูกกับหลาน ก็ช่วยตัวเอง
มาในระบบดีที่สุดก็คือกระทรวงมหาดไทย ค่ะ
มาแบบไม่มีระบบแล้วก็ไม่มีลูกมีหลานเข้ามาสู่ วงจรการจัด

ก็จะได้รับความสะดวกครับนั่นคือผู้มาถวายสักการะ ค่ะทีนี้ถามต่อเนื่องเลย
สิ่งที่จะมาควบคู่กับ ประชาชนที่จะเดินทางมา
ก็คือจิตอาสาที่เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันเลย
มีทั้งจิตอาสาปลอมจิตอาสาจริง
ตรงนี้เรามีวิธีการบริหารหรือว่าจัดระเบียบจิตอาสายังไงอะคะ เอ่อ
ในกองอำนวยการร่วมเนี่ยจะมีภาคส่วนทั้งภาครัฐและภาคเอกชน
ในเรื่องของจิตอาสา จิตอาสานี่มีหลายมิติอีกนะ ค่ะ
จะ หน่วยงานรับผิดชอบคือทางมหาลัยธรรมศาสตร์

จิตอาสาเรื่องเก็บขยะจิตอาสาเรื่องแนะนำเส้นทาง
จิตอาสามาจัดคิว จิตอาสาเรื่องช่วยเหลือคนพิการ
ช่วยตัวเองไม่ได้ จิตอาสาเรื่องจัดวินมอไซค์อาสานะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องยอมรับว่า
จิตอาสาก็คือประชาชนที่มาอาสา
อาสาด้วยความบริสุทธิ์ใจ ส่วนใหญ่
อาจจะมีส่วนเล็กๆน้อยๆอยู่บ้าง
ที่แฝงเข้ามาเป็นจิตอาสาแล้วมาถือโอกาส
ตัวอย่างเช่นจักรยานยนต์รับจ้างมาเป็นจิตอาสามารับส่งฟรี
แต่พอคนเยอะเข้าวันไหนอย่างเช่นวันหยุดเสาร์อาทิตย์
ทุกวันนี้มีกิจกรรมเสริม ก็จะถือโอกาส
จาก เชิงสะพานพระปิ่นเกล้าฝั่งพระนครไปฝั่งธน
พอไปส่งเขาลงจากรถบอกขอร้อยหนึ่ง ยอมรับว่ามี
แล้วจะคัดกรองกลุ่มจิตอาสาเล็กๆที่มาแฝงตัว
อำนวยการร่วมก็ได้นำเรียนเรื่องนี้แล้ว
แล้วก็ได้ข้อยุติว่าหลังจิตอาสาอย่างมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ก็จะมีหมายเลขโทรศัพท์ของกองอำนวยการร่วม
ท่านนั่งรถคันนั้นใครคือจิตอาสาก็จะบอกชื่อไว้

เราก็จะจัดการกับจิตอาสานั้น
อันนี้คือเป็นวิธีการเป็นมาตรการในการที่จะดำเนินการ

บางคนบอกว่าอยากมาให้บริการค่ะท่านรอง

นวดคลายเครียดตัดผมซ่อมรองเท้า
สำหรับจิตอาสาที่อยากจะใช้โอกาสในตอนนี้

นำเรียนครับว่า ขณะนี้เนี่ย
กิจกรรมที่ไม่เกี่ยวกับการถวายสักการะโดยตรง
ถ้าหากว่ามีจิตอาสาจะมาช่วยเหลือประชาชน

เพราะพื้นที่มันจะจำกัดแล้วนะครับ
อย่างเช่นมาตัดผม อย่างเช่นมานวด นวด สิบห้า นาทีฟรีอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ไม่เกี่ยวกับกิจกรรมนี้โดยตรง

ตัดผมก็ตัดมาจากบ้านแล้วมาตัดอะไรกันตรงนี้
ใช่ค่ะ มาวาดภาพก็มี มา แพ้นเสื้อก็ มี นะครับค่ะ มา แจกพระบรม ค่ะ พระบรม
เหล่านี้เราเราจะจัดพื้นที่ให้ต่างหาก
ก็ไปอยู่กันกับโรงทานที่จะบริการ
คนที่ไม่ไม่ได้เข้าไปถวายสักการะท่านอยากจะ ทำบุญทำทาน เอ่อ ค่ะ
ดูแลคนยากจนก็ไปตัดผมไปเลี้ยงอาหารกันอีกจุดหนึ่ง

วุ่นวายไม่สง่างามไม่สวยงาม ค่ะ เรื่องตรงนี้นี่มีการหารือได้พิกัดที่แน่นอน หรือว่าจะเริ่มต้นจัดระเบียบ จิตอาสาตรงนี้ได้หลัก ได้ได้หลักแล้วได้หลักแล้วว่าจะจะดำเนินการในลักษณะนี้แต่
ที่ที่จะให้ไปลง นะครับก็ก็จะพิจารณาอีกทีหนึ่งถ้าใกล้มากไปก็ไม่ได้ไกลมากไปก็ลำบากครับ ค่ะ ถึงแม้ว่าเป็นจิตอาสาเองแต่ก็ต้องลงทะเบียน ให้ถูกต้องเหมาะ สมด้วย ครับ ครับ ครับ
ประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะฝาก นะครับ ก็คือผู้ค้า ค่ะ
ต้องนำเรียนว่าในพื้นที่ สนามหลวงต่อเนื่องพระบรมราชวังเนี่ย
พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ห้ามไม่ให้ทำการค้าโดยเด็ดขาดนะครับ
เพราะถ้าไม่เด็ดขาดไม่ห้ามเนี่ยที่นี่ก็จะกลายเป็นตลาดนัดคนเดิน

กลางคืนก็เป็นไนท์พลาซ่าไป โดยเฉพาะสินค้าที่ล่อแหลม สินค้าที่มีลักษณะ อิงแอบ นะครับ
เอาล็อกเก็ตมาจำหน่ายบ้างอ้างว่าผ่านพิธีปลุกเสก

ผ่านพิธีปลุกเสกจำหน่ายในราคาสูงขึ้นนะครับ
เมื่อวานนี้ก็ได้ดำเนินการจับกลุ่มกวดขันจับกลุ่ม
เนื่องจากพื้นที่ตรงนี้เนี่ยการบริหารจัดการใช้มาตรา

โดยกองทัพภาคที่หนึ่งนะครับ
งั้นแปลว่าผู้ค้าจะต้องถูกนำมาทำประวัติมาทำทะเบียนมาขึ้นทะเบียน
และอาจจะมีการห้ามเข้าพื้นที่ถ้าหากว่ามาประพฤติตนไม่เหมาะสมในพื้นที่นี้

ขอให้คำนึงถึงผลเสียด้วย

อย่าเอาธุรกิจการค้าเล็กน้อยแล้วมาถือช่องโอกาส
เอาเปรียบกดขี่ข่มเหง แอบอ้างนะครับ
นอกจากท่านจะค้าไม่ได้แล้วท่านยังค้าสินค้าที่ไม่เหมาะสมไม่บังควรเนี่ย
จะเกิดปัญหาได้ก็ขอความกรุณาอีกเรื่องหนึ่ง
การที่มาใช้พื้นที่นี้แล้วก็มาบันทึกภาพ มาเซลฟี่
มาเอาพระบรมราชวังเป็นเป็นฉากหลัง
แล้วเซลฟี่ภาพที่ไม่เหมาะสมเช่นยืนยืนดูดไอติม แอคท่า
แต่งเนื้อแต่งตัวเพื่อเอาภาพนี้ไปลงในโซเชียล
ท่านทำเพียงคนเดียวแต่เสียหายไปทั้งระบบทั้งประเทศ
เขาจะมองว่า ขณะที่เราอยู่ในระหว่างการถวายอาลัย
ถวายสการะแด่พระบรมศพ
แล้วคุณมีภาพนี้หลุดไปต่างประเทศ
คุณจะทำลายประเทศขนาดไหนแม้กระทั่งคุณทำเพียงครั้งเดียวก็ตาม
ใช่ค่ะแล้วก็ยิ่งเป็นภาพลบด้วยก็จะไม่ดีต่อประเทศเรา
ใช่ค่ะ ทีนี้ถามต่อค่ะว่าถ้าเกิดว่าประชาชนเนี่ยพบเห็นผู้ที่อาจจะทำการมิบังควร หรือมิจฉาชีพ เราสามารถโทรแจ้งไปได้ที่หมายเลขอะไร บ้างรถ หนึ่งแปดเก้าเก้า หนึ่ง แปดเก้าเก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง
ของตำรวจโดยตรงก็ได้ตำรวจเองก็มาตั้งกองรักษาการอยู่ที่นี่
ไม่ว่าจะเป็นวงจรปิดของกรุงเทพมหานคร ลืมตาอยู่ทั้งท้องสนามหลวง
ตำรวจเทศกิจทหารกำลังพร้อมแม้กระทั่งอาสาเอง
นั้นจะเห็นว่ายังไม่มีเหตุ ที่รุนแรงอะไรเกิดขึ้น ที่ร้ายแรงอะไรเกิดขึ้น
ยังไม่มีและจะไม่ให้มีนะครับไอ้ของหายอันนั้นถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ
อาจจะนอนหายไปบ้างอาจจะล้วงกระเป๋าก็อาจจะมีบ้างนะครับ ค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะคะเรื่องของการปรับพื้นที่เพื่อที่จะสร้างพระเมรุมาตร
ความคืบหน้าในเรื่องนี้ท่านรองคะมีความคืบหน้ายังไงคะ
ครับเรื่องพระเมรุมาตรทาง องค์สมเด็จพระเทพรัตน์นะครับ
จะเป็นองค์ประธานในการพิจารณาแบบเมรุมาตร
ก็ ตอนนี้แบบยังไม่ยัง เข้าใจว่ายังไม่แล้วเสร็จนะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ทราบ โดย มาพอสมควรว่า
พื้นที่ที่สร้างพระเมรุมาตรจะเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่
การปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์ กับ พระเมรุมาตรเนี่ยจะ

คำว่าสองในสามท้องสนามหลวงก็คือ
ถนนเส้นผ่ากลางสนามหลวงครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งประมาณเจ็ดสิบห้าไร่

แล้วขยับไปอีกหนึ่งในสามของผ่ากลางสนามหลวง
ก็คือจุดที่เหลือขณะนี้
กรุงเทพมหานครก็ได้โดยสำนักโยธา

จะเป็นพื้นที่ที่บริการประชาชน

จะกางเต็นต์ทั้งหมด สี่สิบห้าสิบ เต็นท์
แล้วจะกางเต็นท์รอบทางเดินโค้ง
จะแบ่งเป็นช่องบริการอาหาร

แล้วจะจัดนิทรรศการอยู่ช่องกลาง ค่ะ

ตอนที่จะจัดนิทรรศการจะปรับ พื้นที่เป็นจุด รับรองใหครับปรับพื้น

ปรับพื้นที่นะครับเพราะว่าเรามันมีเวลาทำงานน้อย

ใช้เวลาประมาณอาทิตย์เดียวเองแต่คิดว่าวันนี้เสร็จ
ถ้าฝนไม่ตกถ้าไม่มีเหตุอื่นแทรกซ้อนจะเสร็จครับ
เพราะเราทำกันหามรุ่งหามค่ำ
แล้วใช้เวลาในการก่อสร้างนี่นาน

ก็ไม่รู้ว่าไม่ทราบครับว่าแบบยังไม่เสร็จครับ

วันนี้เนี่ยเราเห็นว่าประชาชนเดินทางมาที่บริเวณนี้เป็นจำนวนมาก
ท่านรองคะสิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของปริมาณขยะ
ค่ะท่าน ที่ จะ เพิ่ม มากขึ้น ปริมาณ ขยะ โอเคครับ ปริมาณ ขยะค่ะ
เราได้ยินข่าวเนี่ยโอ้โหวันหนึ่งนี่เป็นตันๆ
ใช่ค่ะคือหลายหลายสิบหลายร้อยตัน
ตรงนี้เนี่ยทางกรุงเทพมหานครดูแลจัดการเรื่องนี้โดยตรง

ร่าววันนี้ถ้าให้ผมคาดเดาอนาคตปริมาณขยะ
น่าจะอยู่ประมาณหกขีด
ซึ่งก็ไม่ไม่ทะลุไปร้อยกว่าเหมือนกับที่เราเคยผจญมาแล้ว
วันที่ขยะมากที่สุดก็คือวันที่อันเชิญพระศพ
ในวันแรกนะครับแล้วก็วันที่
เพลงจุดเทียนเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง
อันนั้นขยะทะลุไปเกือบสองร้อยตัน
ขณะนี้ห้าสิบวันนี้ผมให้บวกอีกยี่สิบเพราะมีกิจกรรมเสริม
ก็คือมหาลัยธรรมศาสตร์ จัดพิธีใหญ่ซ้อมรับปริญญา
ซึ่งจะพระราชทานปริญญาในวันที่ สิบสอง สิบสาม คือวันเสาร์อาทิตย์หน้าเนี่ยนะ
วันนี้ซ้อมใหญ่ก็ ผู้ปกครองที่มาร่วม ก็จะมาปนอยู่ในนี้ด้วย
งั้นคนเพิ่มขึ้น ผมให้ที่หกสิบเจ็ดสิบ
เราผ่านร้อยกว่ามาแล้ว หกสิบเจ็ดสิบ เรื่องธรรมดา แต่ก็ต้องต้องทำงาน
ขยะไม่ค้างครับเราขนได้ทุกวัน
แล้วมีการขอความร่วมมือประชาชนยังไงบ้างคะ
จริงถ้าทำตามที่ขอร้องไปแล้วมันจบไปตั้งนานแล้ว

ถ้าท่านตั้งใจว่าจะมารับประทานอาหารจริงที่นี่นะ

แล้วก็สมมุติว่าท่านเอากล่อง

ซึ่งทางการประปาก็มาติดตั้ง

พูดถึงเรื่องขยะผมเลยไปนิดเดียวนะ ได้
วันที่สิบสี่วันจันทร์หน้า ค่ะ

ก็ลนลงให้ใช้วัสดุธรรมชาติ

มันอยู่ไปชั่วอายุคน
ก็เป็นการขอความร่วมมือนะคะ นอกจากเรื่องขยะแล้วก็ยังยาวไปถึงวันลอยกระทงด้วย
แล้วก็วันนี้ค่ะได้เห็นว่าประชาชนเดินทางมาเป็นจำนวนมาก
สัปดาห์หน้า สิบสอง สิบสาม ก็จะเดินทางมาเป็นจำนวนมากอีก
เพราะว่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มีพิธีพระราชทานปริญญาบัตรนั่นเองนะคะ
เพราะฉะนั้นในช่วงท้ายนี้อยากให้ท่านรองย้ำเตือนประชาชน
ที่จะเดินทางมาบริเวณท้องสนามหลวง แล้วก็พระบรมมหาราชวังค่ะ
ครับ เท่าที่ดูพฤติกรรมที่ผ่านมาเนี่ยในวันราชการคือวันจันทร์ถึงวันศุกร์
พ่อแม่พี่น้องประชาชนจะไม่มากจนถึงขนาดที่ที่แย่งกัน
นะครับงั้นก็ให้กระจายมาในวันราชการถ้าหากว่าไม่ติดขัด ท่านจะรับความสะดวก ค่ะ
ถ้ามาออมารอกันในวันหยุดอย่างนี้เนี่ยการบริหารจัดการก็จะจะจะยากขึ้น
แล้วท่านเองอาจจะต้องรอนานความไม่สะดวกก็จะเกิดขึ้น
ทั้งผู้บริหารจัดการและผู้มารับบริการ ทยอยกันมาดีกว่าครับ ค่ะ
และยังช่วงเวลามีอีกยาวไกลในพระบรมราชวังชั้นในที่ไปกราบสักการะ
เป็นปีเนี่ยเราทยอยกันมายังไงก็ได้ถวายสักการะทุกคนแหละครับ
คนไทยทั้งประเทศ ค่ะเอาละค่ะวันนี้ถือว่าได้ข้อมูลครบถ้วนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอำนวยความสะดวกประชาชนที่จะเดินทางมาพระบรมมหาราชวัง
การจัดระเบียบจิตอาสาหรือแม้แต่เรื่องของถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมพบเห็นผู้ที่อาจจะทำการไม่บังควร
หรืออาจจะเป็นมิจฉาชีพลักลอบเข้ามาที่บริเวณนี้ก็สามารถโทรไปแจ้งได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์
หนึ่งแปดเก้าเก้า หรือหมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งเก้าหนึ่ง วันนี้ขอบคุณรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพลตำรวจโทอำนวยนิมโนนะคะที่ให้เกียรติกับเราสวัสดีค่ะจ้ะ